รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดานต้อง
มูไนท์

เนื่องจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้

เคยเจอกับทางอาจารย์ลักษณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เธอเนี่ยนะฮะไปเจอมรสุมมากมาย
เรียกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนคุณแพทย์ณปภานั่นเอง
ครั้งนี้ถือว่าเป็นแขกรับเชิญที่ขอมาออกนะฮะ
ด้วยเหตุผลเดียวเลยคืออยากเจอคุณ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเรซซิ่ง

ที่บอกว่าเต็มรูปแบบน่าจะเป็นเพราะแบบ
ตอนนี้การตัดสินใจอะไรหลายอย่างอะไรอย่างนี้

คือแพทย์ต้องไปเยี่ยมพี่เบ้นทุกวันอยู่แล้ว

ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณย่าก็จะได้เจอหลาน

เพราะฉะนั้นพอเสร็จจากงานเราก็กลับบ้านแล้ว

นี่มาเพื่อจะมาเจอหมอลักษณ์ดูดวง
ก็แกก็ฟันไว้หลายรอบซะละเกิน

หลายเรื่องแล้วคนก็แบบว่าพอเกิดเรื่องนู้นเรื่องนี้

มารักเขาแบบดูไว้แบบนี้แบบนั้น

แล้วรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นทุกอย่างแม่
ก็อย่างเช่นในเรื่องของเรื่องแบบยังแบบ
อีกยาวที่แบบว่ายังประกันไม่ได้

ซึ่งตอนแรกอะมันก็แบบ

แม่พี่เบ้นเขาก็เตรียมจะประกันอยู่แล้ว

เราก็คิดอยู่ในใจว่ามันจะไม่ได้สักรอบเลยเหรอ

ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่มีไง

ครั้งสุดท้ายไปเจอสามีคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เมื่อวานนี้ เมื่อวาน

เอาลูกไปด้วยค่ะ เขาก็ได้มีโอกาสอุ้มลูกเขา
ที่เราห่างกันก็ตั้งแต่ลูกสามเดือนอะจนตอนนี้ลูกก็ขวบหนึ่งเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขวบหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ เอาอย่างนี้ มันก็ยังไม่
ยังไม่ยังไม่มีแนวโน้มในในสมองแพทย์ก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องมีคนอื่น
และอีกอย่างหนึ่งแพทย์กับพี่เบ้นก็ไม่ได้คุยกัน
แบบไม่ได้คุยกันว่าแบบเออโอเคเราคงแบบแยกกันนะตัวเองหรือ
มันก็ไม่ได้คุยกันตรงนั้นก็ยังมีความสัมพันธ์ที่แบบ

ตัวเขาเองก็รู้ว่าแพทย์ยังรอเขาอยู่หรือว่ายังไง ใช่ค่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้เราเราขอทำเทปพิเศษแล้วกัน
เอาคุณนี่แหละมาตามนัดมาเจอหมอลักษณ์
เหมือนแบบว่าตามตามเวลาเนอะ
พี่ถามก่อนก่อนหน้านี้มีคนมาจีบไหม
ก่อนหน้านี้มันก็มีเหมือนแบบ
ในเชิงของว่าเขาเคยเป็นเพื่อนกับแม่เรามาก่อนอะไรอย่างนี้
แล้วลูกชายคนเล็กของเขาก็ยังไม่มีคู่
แล้วด้วยความเขาเห็นว่าเราเนี่ยแยกมาอยู่กับลูกแล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็เหมือนแบบพูดเปลยเฉยว่าเออเนี่ย
หลานน่ารักนะอะไรประมาณอย่างนี้
เหมือนแบบพูดลอยแต่ตอนนี้เขาหายไปแล้ว

เพราะเหมือนกับคุณออกสื่อตลอดเวลา

แล้วลูกชายก็ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนไปแล้ว

อย่างแพทย์นี่ราศีอะไร

เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เกิดราศีเมทุน
คุณลองดูดวงคุณด้วยนะฮะว่า
ใกล้เคียงกับของของแพทย์หรือเปล่า

อาจารย์ครับยากไหมครับการที่คนเราเนี่ย
ลักษณะกับราศีจะเหมือนกันได้
เจ็ดโมงเช้า

เขาเกิดพร้อมความ ลักษณะจะอยู่กับอาทิตย์กำเนิด
เมื่อเกิดพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้น

อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมของคุณแพทย์ไหมครับ
คือเนื่องจากแพทย์เป็นคนมีครอบครัวนะ
ที่เรียกว่ามีสามีตบสามีแต่ง
การจะไปทักไปทายอะไรในเรื่องครอบครัวเนี่ย

เพราะถ้าไม่ถามอาจารย์ไปชี้นำอะไรเนี่ย

ถามอะไรจะตอบตามความเป็นจริงของดวง
ก็จริงๆตั้งแต่คราวที่แล้วที่ดูไว้
อาจารย์ก็เหมือนแบบพูดในในในรูปแบบว่า

อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้

จนมันไปถึงปีหกสองได้

แต่ถ้าในระหว่างทางก่อนที่เราจะไปแตะหกสองเนี่ย อืม

มีแนวโน้มว่าจะดีกว่าคนเก่าด้วย

ดาวตัวแทนของความรักหรือคู่ครอง

มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงาน

ชีวิตจะรุ่งโรดเมื่อแต่งกับงาน

วันอังคารกลางคืนเช้าวันพุธ

พอมันเป็นวันทางจันทคติการเนี่ย
มันจึงเป็นวันเดิมถ้ายังไม่พระอาทิตย์ขึ้น

เกิดกลางคืนวันอังคาร มันส่งผลให้ดาวคู่ครอง
เป็นสีตามทักษะสีสอสรารอเรือสลีสีแปลว่ากรรมจำเริญ คู่เป็นดาวพฤหัสบดีและเป็นสีแปลว่า ค่ะ

ท้วมมากกว่าผอม

คู่นั้นเป็นคนที่มีความรู้การศึกษาดี
สามมีสกุลรุนชาติ

วัฒนธรรมกิริยามารยาทดี

และใครหลายคนก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า

ลงเอยกับใครสักคนหนึ่ง
แล้วก็อยู่จนถึงไฟนัลกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย

ในเวลาหนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้

แพทย์มาดูในวันที่มันตกกระดายพลอยโจร

นี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่สะท้อนย้อนกลับ
เลือกที่จะเอาลูกไว้

เพราะแพทย์ก็แต่งงานถูกต้อง

ให้แพทย์ได้ระลึกรู้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งว่า

ของลูกความเป็นคนที่ต้องรู้รอบดูรอบดูแลจัดการ ครบแล้ว ค่ะ
มีกำลังถึงพร้อม ในโลกนี้มันมีข้ออยู่ข้อหนึ่งว่าหญิง
สวยจะต้องคู่กับชายรวย เอ้าผู้ชาย จะต้องจ่ายเงินเพื่อความ อ๋อ เป็นมาตรฐานที่
รวยจะต้องจ่ายเงินเพื่อความสวยในการได้คู่เป็นปกติ
ธรรมดาอยู่แล้วคืออย่างนี้นะ ดาวเสาเล็งดวงชะตาแพทย์
ในระยะเวลาสองปีนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมหนึ่งธันวาคม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบจนถึงบวกไปสองปีครึ่งเสามะเร็งชะตาคนเกิดราศี
มิถุนไม่ใช่แค่แพทย์ทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่ราศีเมทุน
ถ้าใครมีครอบครัวมีแฟนมีเกณฑ์เลิกลาอย่าล้างพัดภาค
จบจากกันเนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นดวงของคุณแพทย์
เขา ไม่ใช่ว่าไอ้เราสามคนเนี่ยมายุยงส่งเสริมว่าเฮ้ยให้ไปมีสามีใหม่หรือ แล้ว
ไม่ใช่นะ พื้นดวง ไม่ใช่ ประเด็นสำคัญคือ แพทย์ขนาดนี้อายุยี่สิบเก้าปี คือ
บรรลุนิติภาวะแล้ว ข้อที่สองมันนั่งอยู่ตรงนี้ เป็นคนมาถาม ใช่ค่ะ
เองไม่ใช่เราเอาเรื่องเขามาพูดโดยเขาไม่รู้ ตกลงแพทย์
ยินยอมพร้อมใจให้กับผมนายรักเลขานิเทศตรวจดวงชะตาใช่ไหม
ครับ แล้วยินดีให้ในหนุ่มกรรชัยกับมดดำ ช่วย ใช่เจ้าค่ะ นางมดดำ
กันช่วย ช่วยกันสอบสวนทวนความเพื่อให้ได้ความกระจ่างใช่หรือ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลคือไม่ โอเค
หมายความว่าแพทย์เนี่ยมีมีความเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างคือหมาย
ความว่าวันนี้หมอลักษณ์ทักปุ๊บพรุ่งนี้แพทย์ไปเยี่ยมแล้วก็บอกเลย
ว่าเรากันฉันรอผัวใหม่อยู่อย่างนี้ไม่ไม่ก็สติเนาะช่าง
ก็มีสติแพทย์ก็มีสติแพทย์ก็คงแบบว่า ถ้าดวงมันเป็นอย่างนั้นถึง
วันหนึ่งมันก็ต้องมีเหตุการณ์อะไร ที่ทำใช่ที่พาไปเอง ไม่ใช่

หมายถึงว่าคนเราเป็นสามีภรรยากันเสียแล้ว
แล้วตกลงปลงใจรับรู้กันทั้ง ธารกำนันฝ่ายสามีทั้งตัวเรา

เกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริม

เพราะว่าแพทย์วันนี้ไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือย

หนักเบาถี่ห่างชั่วดีว่า

และยังแก่การดำเนินชีวิตไปตามปกติหรือไม่

แน่นอนชีวิตของคนเรามันก็มีทุกข์มีสุขมีเคราะห์มีโชค
ในเวลาเนี่ยต่างเวลาที่ดำเนินไปเนี่ย
คู่แท้เนี่ยคู่แท้มาตรฐานนะ
มันจะต้องรับร่วมทุกข์ร่วมสุข

เป็นธรรมดาของชายไทยทั่วโลก
แพทย์รู้คำตอบอยู่แล้วในใจ

ตัวสามียังเกื้อกูล
ยังแก่การเกื้อกูลแก่เขาและลูกได้เพียงไร

มันจะนำไปสู่ผลของการตัดสินใจ

หรือจะไม่มีผล

แต่ตามพื้นดวงอะตามพื้นดวงเนี่ย
จะมีผู้ชายเข้ามาจริงหรือเปล่าอย่างที่อาจารย์บอก

คนผู้นี้ไม่ขาด
ซึ่งบุรุษที่จะเข้ามา
คิดมีความสัมพันธ์เสพสังวาสตลอดชีวิต

วันที่สิบสี่เมษานี้เป็นต้นไป

ให้ชื่นตาสะดุดใจ
มีเสน่หารู้จักอยากจะเข้ามาคบนำพาพูดคุย

หลังจากสงการแล้ว ชาวราศีเมทุนแล้ว ก็แพทย์เองจะเป็นยังไง ค่ะ

ตายยาก แข็งแรงมาก ยกเว้นโรคเดียวโรคประสาท
ท้ายแล้วคืออาจารย์ก็จะบอกว่า พออยู่ไปยาวแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพจิต
จิตที่มันเจอ ร้อนหนาวปวดเจ็บสุขทุกข์แรงแรงเหวี่ยงมากเนี่ย
มันจะทำให้มีความซึมเศร้าในจิตนะ